ส่วนช่วงนี้หน้าฝนเราก็ต้องเตือนกัน
เรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอที่มันเลื้อยเข้าไปตามบ้าน

ขอฆ่างูตัวนี้ก่อนได้ไหมคะ
บคอได้ไหมคุณตอนนี้

เขาบอกว่างูมันเลื้อยเข้าบ้านถึงห้าตัว

บนหัวคุณ สร้างความเดือดร้อนแล้ว
ไม่ใช่งูบนหัวผมนี่แต่ว่าเป็นงูแถวนั้นครับ
มาจากป่าละเมาะหลังบ้านเขาแถวบ้านเลขที่สิบทับหนึ่งหมู่ที่หนึ่งตำบล
คลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เหตุการณ์นี้มันเกิดเมื่อวันก่อนก่อนนู้น
คือเจ้าของบ้านเขาเล่าให้ฟังว่ามีอยู่วันหนึ่ง ค่ะ
ฝนมันตกหนักเสร็จปั๊บเห็นงูน่ะมันเลื้อยมาจากหลังบ้าน
เพราะว่าอย่างที่บอกหลังบ้านเป็นป่าละเมาะ
วันต่อมาเจออีกสามตัว
โอ้โห รวมแล้วเนี่ยเลื้อยสยองขวัญเข้าบ้าน
โอ้โหคือต้องเห็นใจนะคือต้องฝากเตือนจริงๆคุณผู้ชมบ้านใครนะครับที่ต้อง
บอกว่าหลังบ้านเนี่ยเป็นป่าละเมาะแบบนี้ต้องระวัง
มันจะเลื้อยมาแบบนี้แหละครับเพราะว่ามันมาหาพื้นที่ที่แบบว่า
ไม่โดนน้ำท่วมแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มันสามารถหลบภัยได้
มันอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาทำร้ายใครก็ตาม
แต่พอมันเป็นงูไม่ว่าจะมีพิษหรือไม่มีพิษ
อันนี้อันตรายหมดนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันจับแบบนี้
เขาก็จับไปได้หมดแล้วครับทั้งห้าตัวนะครับเอาใส่กระสอบแล้วก็ส่งคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ครบทั้งห้าตัวอุ่นใจได้แล้วสำหรับครอบครัวนี้
แต่ยังไงซะช่วงหน้าฝนแบบนี้ มีโอกาสมาอีก ต้องระวัง ระวัง ใช่
ต้องดูดีนะไม่ใช่ไข่ทิ้งไว้นะมาโอ้โห เอาจริงนะช่วงนี้อันตรายมากงูเงี้ยวเขี้ยวขออย่างเงี้ยนะคะ
คุณผู้ชมสังเกตดีนะเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรแบบนี้นะคะระวังกันด้วยนะจ๊ะ
ถ้าเจอก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาเลย